คุณผู้ชมคะมาอัปเดตเรื่องราวหัวใจของหนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่า
หนุ่มเคลลี่ธนพัฒน์เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจจะกลายเป็นสีชมพูอีกครั้ง
เพราะว่านุ่มเคลลี่เขาออกมาเปิดเผยว่าเมื่อวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาค่ะ
แปด พฤศจิกายนนะคะ สาวคนสนิทได้หอบเค้กก้อนโตสุดมุ้งมิ้งมาเซอร์ไพรส์
ห้าหยกหยกอยู่ดีก็มีรูปหวานเซอร์ไพรส์ใน
ว่าสาวคนสนิทเนี่ยอายุเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมความน่ารักของคู่นี้กันค่ะ
เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
แฟนก็จะได้เห็นภาพซีนหวานในอินสตาแกรมของนักแสดงหนุ่มเคลลี่ธนพัฒน์
แล้วก็สาวนายชะนุตราที่ต่างก็ลงรูปคู่นะครับ
ตอนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยหอบเค้กสุดมุ้งมิ้งมา birthday surprise
ให้กับเคลลี่ในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ
แอบเห็นในอินสตาแกรมเขามีแฮชแท็ก

เบบี้แอนแดดดี้
เป็นสาวคนสนิทโอเค
งานนี้ค่ะหนุ่มเคลลี่ก็ออกมาเปิดเผยเลยว่าปลื้มอกปลื้มใจไม่น้อยนะคะ
ได้เป่าเค้กตรงกับวันคล้ายวันเกิด
แถมยังได้แว่นตาเป็นของขวัญวันเกิดจากนักแสดงสาวคนสนิทอีกด้วย
รวมไปถึงได้มีการทำบุญถวายสังขทาน
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในวันเกิดปีนี้ด้วยเช่นกัน
วันเกิดปีนี้ได้มีแพลนไปทำบุญ
ก็ได้ไปทำบุญได้ไปกับน้องนายแล้วก็ผู้จัดการ

สั่งมาว่าจะทำเองเก่งไปไหม

ใครให้ของขวัญเราชอบหมดแล้วครับ

หายใจหายคอไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว
ใช่นะคะก็ยินดีกับคู่นี้ด้วยละกัน
ก็ปลูกต้นรักกันอยู่นะคะ